เรื่องของเหตุกระทบกระทั่งบนท้องถนนมีเยอะ
แล้วก็ตามมาด้วยความรุนแรงเราก็เห็นกันเยอะ
อย่างวันนี้มีคลิปที่เขาเผยแพร่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ไล่ตามผู้หญิงคนหนึ่งที่ก็ขี่จักรยานยนต์

เดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดที่จับภาพไว้ได้นะครับ
เหมือนกับขี่ไล่กันมานะครับ
เดี๋ยวคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาเล่าให้เราฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่เอาเป็นว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้เดินลงมาเหมือนต่อว่าอะไรไม่รู้นะครับ

เป็นเหมือนมีดพกเล็กนะคะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
ขึ้นสะพานหนีไปนู่น
ผู้หญิงคนนี้ถูกฟันก็แบบนิ่งไปเลยนะ

ขี่ตามแต่ไม่ทันแล้วเพราะกว่าจะออกรถได้นะ

ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณเชิงสะพานกรุงเทพหรือสะพานสังฮี
ผู้หญิงคนนี้ก็บาดเจ็บนะฮะที่แขนที่ถูกฟัน
คลิปนี้มีคนเอาไปร้องผ่านทางเพจแหม่มโพดำนะครับ
เพราะว่าเรื่องมันเงียบแจ้งความไว้แล้วด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
ยังตามจับตัวคนร้ายไม่ได้
วันนี้คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เราไปตรวจสอบความคืบหน้าของเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็ไปเจอผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงที่ขี่จักรยานยนต์ถูกฟันเนี่ยนะครับ
ไม่ขอเปิดเผยตัวตนนะเพราะว่าเขาทำอาชีพค้าขายคุณเขียนมาสอน
ต้องขี่จักรยานยนต์คนเดียวอยู่ตลอดด้วยซื้อข้าวซื้อของ
เกรงจะไม่ปลอดภัยแต่ก็เล่าให้เราฟังนะครับ
บอกว่าแผลเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้น
หมอบอกต้องเย็บเจ็ดเข็มนะที่ถูกฟันแต่ว่าเธอไม่เย็บ
กลัวเข็มกลัวเจ็บก็ขอหมอว่ารักษาแบบนี้แหละ

ตามอาการผู้หญิงคนนี้อายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
บอกว่า๒๙พฤษภาคมประมาณสี่โมงเย็น
ก็ขี่จักรยานยนต์ไปไปขนของจากตลาดมาตามปกตินั่นแหละ
ก็ขี่มาเลนซ้ายตามถนนรัชวิถี
มาถึงแยกอูทองในจักรยานยนต์ของชายคู่กรณี

ขี่อยู่เลนขวาแล้วจะแซงซ้าย
เพื่อหลบรถยนต์ที่กำลังจะเลี้ยวขวา

เธอก็เลยร้องด้วยความตกใจอุทานออกไป
แต่เธอยืนยันว่าอุทานคำว่าเฮ้ยนะ เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย อา ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ไม่พอใจก็ขี่ตามแล้วก็ด่าต่อว่าต่อขานอะไรมาเรื่อย
ประกบมาเรื่อยเธอก็พยายามหนีหนี
มันก็ตามมาจนมาถึงจุดนี้
มาถึงจุดนี้ทีแรกเธอบอกเธอต้องขึ้นสะพาน
แต่ตัดสินใจว่าออกข้างดีกว่า
กลัวว่าขึ้นสะพานไปอาจจะโดนแกล้งโดนผลักโดนอะไร
เกิดโดนถีบรถจักรยานยนต์ไปคว่ำตกสะพานยุ่งอีก
พยายามออกข้างมาแล้วค่ะจอดตามฮะ
เพราะเธอบอกว่าออกข้างมาเพราะว่าเธอเห็นรถจักรยานยนต์อีกคันอยู่ข้างหน้าเธอเห็นไหม
ก็นึกว่าจะไปเรียกให้เขาช่วยแต่อ้าวรถคันหน้า ขับออกไปพอดีไปซะก่อน
อันนี้ได้ทีก็ลงมาเลยนะครับฟังที่เธอเล่าให้ฟังนะครับ
เป็นเลนเลี้ยวรถเลี้ยวขวากับเลนซ้ายที่เลนตรงไป เราก็ขี่เลนซ้ายตรงไปปกติ
จะเลี้ยวขวาโยกมาเขาหักหลบมาจาก
ก็คือด่าอันนี้พูดได้ใช่ไหมคะ

เขาก็บอกว่า แซงซ้ายได้ไงวะ

เราก็ถามว่าใครแซงซ้ายมึงกูมาเลนซ้ายปกติ
นี่ก็เขาก็ด่าไม่หยุดเลยนู่นนี่ก็ด่าเนี่ย

จังหวะเราเห็นเชิงสะพานมีผู้ชายจอดมอเตอร์ไซค์อยู่พอดี
เราก็เลยชิดซ้ายเข้าเชิงสะพานทางลอดกลับใต้สะพานสังเหีย
เราจอดหลังมอเตอร์ไซคันนั้นตามคลิปเลยที่มีอยู่
แต่จังหวะมอเตอร์ไซคันนั้นเขาดันขี่สตาร์ทออกพอดี
มันก็จอดคือมันก็จอดเบรกเบรกตามประกบเรามาเลย
มันก็ลงมาถามเราว่ามึงเจ๋งนะเหรอหรือมึงเก่งนะเหรออะไรประมาณเนี้ย

นั่นแหละมันก็ฟันเลยมันฟันเราที่แบบที่
แขนอะ ลักษณะมีดเป็นยังไงพี่มีดที่เขา
คือมันเป็นมีดพับไม่ใช่คัตเตอร์นะมันเป็นมีดพับ

ใช่มันเป็นมีดพกแต่คือตอนที่เราหันไปเรายังคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่เลย
หันไปเห็นมันคือมันเดินถือมีดลงมาแล้ว
แสดงว่ามันเตรียมมีดไว้ตั้งแต่มันรอเราแล้วเพราะมันไม่ได้เปิดเบาะเอามีดนะ
คือมีดอยู่กับตัวอยู่แล้วก็คือเราตกใจแป๊บนึงว่ามันฟันเลยเหรอ คือ
คือเราไม่คิดว่ามันคือถึงขั้นจะทำร้ายร่างกายเราด้วยการใช้อาวุธอะ
คือถ้ามันต่อยเราอะ ผู้หญิงกับผู้ชายมันสู้กันไม่ได้
มันต่อยเราเราก็ล้มแล้ว คือไม่ไม่ต้องมาใช้อาวุธเรามามามาฟันอะ
คือพอเราตั้งสติได้เราก็ขี่มอไซค์ขึ้นสะพานตามนะ แต่ว่าไม่เห็นละ
แต่เราพอลงสะพานไปเรารู้ว่าตรงแยกไฟแดงข้างล่างมีป้อมป้อมตำรวจ
เราก็จอดมอไซค์ฝั่งซ้ายวิ่งข้ามไปแจ้งแจ้งตำรวจเราจำทะเบียนรถได้

เพราะมันขี่ด่าเราเป็นช่วงระยะเป็นกิโลนะ
ตั้งแต่แยกอู่ทองในจนถึงเชิงสะพานซังฮี้อะ

ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สามสี่ ไฟแดง
แล้วเป็นกิโลค่ะมันไม่ใช่แบบช่วงคนคนทะเลาะกันแป๊บเดียว
จำหน้าไม่ได้หน้ามันอยู่ในแบบสมองเลย
คือคือจำหน้าว่าคนหน้าแบบเนี้ย
คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยบอกว่า
ตอนที่ขี่จักรยานยนต์แล้วก็ตามไปแล้วก็ไปเจอป้อมตำรวจ
ตอนข้ามสะพานแล้วไปเจอป้อมตำรวจนะคุณเขียนมาสอน

ก็ไปบอกตำรวจบอกช่วยสกัดจับให้หน่อยเนี่ย

จุดเกิดเหตุฝั่งนู้นมันท้องที่สอนอสามเศษครับ

แต่ก็ไม่ได้สกัดจับอะไรให้ด้วย

สามเศษ แล้วเหตุการณ์ซึ่งหน้าก็ไม่ได้

ถ้าพี่ตำรวจมีอะไรจะชี้แจงเพิ่มเติมก็

เอาเป็นว่าไปแจ้งความแล้วคดีก็ไม่คืบนะครับ
ก็เลยมีรุ่นน้องที่เขาทราบข่าว
เขาก็รู้จักกับตำรวจซึ่งอยู่ท้องที่อื่น
ก็เลยช่วยตามให้เอาภาพจากกล้องวงจรปิด
หมายเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์
ตามไปดูว่าใครเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์

เช็คไปเช็คมารู้แล้วผู้ชายคนก่อเหตุ
เป็นน้องชายเจ้าของรถจักรยานยนต์อืม

บอกว่าโอ้โหคนนี้
โดนข้อหาคดียาเสพติดมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย

ก็หาข้อมูลจากทะเบียนรถก่อน
ให้พี่ที่เป็นตำรวจช่วยหา

ตอนแรกก็น่าจะเป็นตัวพี่ชายเขา

ในตัวพี่ชายเขาว่า ดูลักษณะแล้วไม่น่าจะใช่เป็นคนทำ
คือดูจากภาพดูจากอะไรด้วย ใช่ดูจากภาพดูจากการใช้ชีวิตของเขาอะ
ไม่น่าจะเป็นคนทำ เราสงสัยก่อนแล้วเอามาให้ พี่พี่ดูใช่ไหมครับ ใช่ครับ
เพราะว่าตัวเจ้าของที่ดูเขาก็ยังไม่แน่ใจ
คนที่โดนโดนกระทำนะที่ผู้หญิง อ๋อหมายถึงคนแรกคือตัวพี่ชาย
ใช่เขาก็ยังไม่มั่นใจว่าเขาก็ดูแล้วไม่น่าใช่คนนี้
คือหน้าคนที่เขาจำหน้าได้ไง พอมาดูไม่ใช่เราก็หาใหม่
ก็มาเจอคนนี้แหละคนที่ทำแกก็บอกว่าใช่เลยคนนี้แหละ
เราอยากรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนทำอะไรลักษณะเขาเป็นยังไง
ทำไม จิตใจเขาถึงเป็นอย่างนี้ ก็พอรู้ว่าเขาอาจจะมีเรื่องเสพยา
ยาเสพติดก็เข้าไปดูในเฟซเขาแล้วครับบวกกับ ที่ที่ที่คนที่ถูกกระทำ
ชี้ด้วยว่าเป็นคนนี้รู้หมดทุกอย่างรู้ยันบ้านเขา รู้ว่าทำอาชีพอะไรพ่อเขาเป็นอะไร
รู้หมดทุกอย่างแต่เราอยากให้กฎหมายจัดการ
ก็หลังจากที่ชาวบ้านที่ถูกทำร้ายกับตำรวจท้องที่อื่น
ช่วยกันตามจนรู้แล้วว่าคนร้ายคือใคร ค่ะ
เราก็เลยถามความคืบหน้าไปยังสอนอสำเสนเจ้าของพื้นที่อืมอ่า
บอกว่าอ๋อก็ตอนนี้ก็ทราบแล้วเหมือนกันครับเดี๋ยวกำลังเรียกมาสอบปากคำ
เดี๋ยวจะให้ผู้เสียหายมาชี้ภาพคนร้ายด้วยจะได้ออกหมายเรียกกันต่อ ค่ะ
แต่ท้องที่อื่นรู้ก่อน หากันเองก่อน อ๋อ ค่ะ อ่าก็ เขาไปหากันมาฮะ อืม ครับ